ในแวดวงของการลงทุนหลายคนคงเคยได้ยินว่า
ถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นบริษัทใดก็ตามนะคะ
เราก็จะมีสถานะเป็นเจ้าของร่วมบริษัทนั้น

เราก็จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทนั้นนั่นเองค่ะ

เรากลับโดนเบี้ยวหนี้จากลูกหนี้ที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ล่ะคะ

เราจะมาชวนคิดไปพร้อมๆกันค่ะ

หุ้นกู้เนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ฮอตมาก
จะเห็นได้จากการที่บริษัทเอกชนหลายๆแห่งเนี่ย

ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งเวลาที่เราลงทุนในหุ้นกู้นะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราจะดูว่าหุ้นกู้ตัวไหนเนี่ยน่าลงทุนหรือเปล่านะคะ
ซึ่งก็จะได้รับการจัดอันดับโดยสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะคะ
โดยในประเทศไทยเนี่ยก็จะมี สอง ค่ายด้วยกัน
ที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานกลตค่ะ

ซึ่งอันนี้นะคะก็จะหมายความว่าแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย
ดังนั้นนะคะสำหรับตราสารหนี้เนี่ยที่อันดับเครดิตยิ่งสูงเนี่ย
ความเสี่ยงในการผิดนัดชำระเนี่ยก็จะยิ่งต่ำนะคะ
ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยที่เราจะได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะคะ
และแน่นอนว่าหนึ่งในความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของการลงทุนหุ้นกู้นะคะ
ก็คือความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทผู้ออกหุ้นกู้
ที่เขาเนี่ยจะไม่สามารถชำระเงินต้น หรือดอกเบี้ยได้ตามกำหนดนั่นเองค่ะ
และแล้วปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะคะ อย่างที่เราเห็นข่าวกัน
ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะคะ บริษัทจดทะเบียนหลายแห่งเนี่ยก็แผลเปิดค่ะ
เรียกได้ว่าผิดนัดชำระหนี้กันเป็นแถวเลย
จนถึงล่าสุดวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
ก็มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม รุ่นจาก เจ็ด บริษัท รวมมูลค่าคงค้างกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อเราในฐานะผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยถ้าถูกเบี้ยวหนี้จะต้องทำยังไง
ข้อมูลจากสำนักงานกลตนะคะ ก็ได้ชี้แจงไว้ดังนี้ค่ะ
เวลาที่เราถูกเบี้ยวหนี้ที่เป็นหุ้นกู้นะคะ ก่อนอื่นเลยตั้งสติก่อนค่ะ
และอย่างแรกนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ค่ะ
ที่จะทำหน้าที่เรียกร้องทุกอย่างให้กับเรานะคะ และถ้าเกิดว่าอยากรู้นะคะว่าใครที่เป็นผู้แทนของเราเนี่ย
หรือเว็บไซต์ของสำนักงานกลตได้นั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะ ผู้แทนเนี่ยเขาก็จะมีการจัดประชุมผู้ถือหุ้นกู้
เพื่ออนุมัติการดำเนินการต่างๆด้วยนะคะ รวมถึงเนี่ยผู้แทนก็จะช่วยฟ้องร้องบังคับหลักประกัน ในกรณีที่เราถือหุ้นกู้ที่มีหลักประกันนะคะ
เพื่อที่จะให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะชำระหนี้ได้เร็วที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้เลยล่ะค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุแล้วนะคะ ผู้ถือหุ้นกู้อย่างเราๆเนี่ยก็ควรจะติดตามข่าวสารจากผู้แทนอย่างใกล้ชิดค่ะ
รวมถึงที่สำคัญเลยนะคะ ควรที่จะเตรียมเอกสารในการถือครองหุ้นกู้ไว้ให้พร้อมค่ะ เผื่อว่าผู้แทนของเราเนี่ยสามารถเรียกร้องสิ่งต่างๆ ในการบังคับหลักประกันและชำระหนี้ให้กับเราได้นะคะ ก็จะเป็นการเตรียมเอกสารไว้เพื่อแสดงสิทธิ์ของเราได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
ส่วนลำดับของการได้รับการชำระหนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่บริษัทเนี่ยเกิดไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ ถูกศาลพิพากษาให้ล้มละลาย หรือว่าเรียกชำระบัญชีเพื่อเลิกกิจการเนี่ยแน่นอนว่าใครก็ตามนะคะที่ถือหุ้นกู้ที่มีหลักประกันเนี่ยจะมีสิทธิ์เรียกร้องในการได้รับการชำระหนี้จากสินทรัพย์ที่ใช้เป็นหลักประกัน พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับบริษัท คนกลุ่มนี้จะได้รับการชำระหนี้คืนก่อนใครนั่นเอง
ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่ถือหุ้นกู้ที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมีสิทธิ์เทียบเท่ากับเจ้าหนี้ทั่วไปของบริษัทนะคะ
ซึ่งจะมีกระบวนการในการฟ้องร้องชำระหนี้ ซึ่งกลุ่มผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยก็จะมีสิทธิ์เรียกร้องในสินทรัพย์อื่นๆที่ปลอดภาระของบริษัทค่ะ
แต่ว่าก็จะต้องแบ่งสินทรัพย์กับเจ้าหนี้รายอื่นตามสิทธิ์และสัดส่วนของหนี้นั้นๆด้วยนั่นเองนะคะ
ส่วนผู้ที่ถือหุ้นสามัญนะคะ ก็มีสถานะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เราก็จะมีสิทธิ์ได้รับการชำระหนี้เป็นอันดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าไม่มีการลงทุนใดๆบนโลกนี้ที่ไม่มีความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะลงทุนอะไรนะคะ ก็ควรที่จะศึกษาทำความเข้าใจผลิตภัณฑ์นั้นๆก่อนที่จะตัดสินใจลงไปนะคะ
การเงินดีชีวิตดีใครๆก็มีได้ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจธุรกิจการเงินการลงทุนได้ที่ไทยรัฐมันนี่ทุกช่องทางค่ะ